ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะโจรผัวเมียซึ่งมาก่อเหตุอะ
มาจี้มาจี้ชิงทองจากพนักงานปั๊มคุณ คิดดูสิครับ
ได้ทั้งสร้อยได้ทั้งข้อมือได้ทั้งแหวนไปน้ำหนักหกบาทนะ
โอ้โห ครับเงินสดอีกสามหมื่น แล้วถามว่าพนักงานปั๊มเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยมีแผลค่ะ เลือดไหลเนี่ยตรงคอตรงอะไรแบบนี้โดนจี้นะคะ อือฮึ ครับ
นี่ดูสิเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางคืนค่ะผู้เสียหายน่ะ
คือนางสาวนงนุษย์ยิ้มสายอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน
ให้นักข่าวดูเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
บาดแผลที่คางพี่เขาน่ะมีเลือดไหลที่คอด้วย
เพราะว่าอะไรพี่เขาโดนคนร้ายเอามีดมาจี้ชิงทอง
แล้วพยายามต่อสู้ไงที่เห็นผมกระเซอะกระเซิง
คุณเห็นไหมมีอะไรมีย่าอะไรติดอยู่ที่ผมด้วย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะอะไรค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามทุ่ม
เมื่อวานนี้ในซอยบ้านกล้วย สี่สิบ อยู่ที่อำเภอเมืองชัยนาท
ตอนนั้นเนี่ยนะชาวบ้านทั้งซอยเนี่ยวิ่งออกมาจะช่วยอะค่ะ
เพราะว่าพอรู้แล้วเนี่ยว่านางสาวนงนุษย์โดนกระชากสร้อยใช่ไหม
ชาวบ้านเอาไม้มาเอามีดเอาจอบมา
จะจับคนร้ายแต่ก็จับไม่ทัน

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอปลอกมีดยาวสักสิบนิ้วตกอยู่
จุดตรงนั้นมีการยื้อยุดกันพอดี
แล้วทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปได้อะไรไปบ้าง

ก็เป็นสร้อยคอสามบาทละข้อมือสองบาท
แล้วในกระเป๋าสะพายมีเงินสดสามหมื่นก็เอาไปด้วย

รวมแล้วนี่สองแสนห้านะ

พี่นงนุษย์เล่าให้ฟังแบบนี้พอเลิกงานปั๊บเนี่ย
ขี่รถจะกลับเข้าบ้านพอจะเข้าซอยตรงนั้นมันเป็นป่าย่าไง
คนร้ายทั้งผัวเมียเลยนะน่าจะเป็นผัวเมียกัน

ผู้ชายสูงประมาณ๑แปดสิบก็ดักรออยู่
เป็นแผลเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วมันก็เอาสร้อยคอไปสร้อยข้อมือไปเอากระเป๋าไป
แล้วเมียของคนร้ายอีกคนนึงเนี่ยนะก็ขี่รถตามมา
คือทั้งสองคนผัวเมียใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ

นี่ที่ชาวบ้านถือเนี่ยเป็นอาวุธหมดเลยอะ
ทั้งจอบเอ่ยทั้งไม้เอ่ย คนร้ายเนี่ยมันหนีไปในความมืด
ตัวพี่นงนุชบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยกลัวมากนะ ถ้าเกิดว่ามีดมันต่ำลงมานี่คือคงโดนปาดคอไปแล้ว แต่คือเอาจริงตัวคุณนงนุชเนี่ยพกของมีค่าในตัวเยอะมากเลยนะ
มูลค่ารวมๆสองแสนห้าเอาลองฟังเธอหน่อยค่ะ เหตุการณ์ มาคนเดียวเหรอ กลับมาจากทำงานนะ อ่าแต่ผู้หญิงเนี่ยมันอยู่ตรงตรงศาลาจ้ะ พอนั่นเสร็จปุ๊บลงมา
นี่ผู้ชายมันดักดักอย่างเงี้ยพอนี่ร้องว่ามันบอกว่านั่นอย่าขยับ
กองไว้นี่ก็วิ่งมานี่มันคุ้นคว่ำแล้วมันเอามีดจี้เนี่ย เข้าเข้าว่าไม่รู้ไม่รู้ ใช่ เข้าคอไหมน่ะ น่ามีเลือดอยู่น่ะ
มีอะไรหายบ้างในนั้นมีอะไรหายบ้าง มีมีทองมีข้อมือสองบาท
เข้าคอสามบาทจ้ะ กระชากจ้ะแล้วเนี่ยพระร่วงเนี่ย กลัวจ้ะ คอนี่ทำไงกระชากออกไปเลย ตกใจไหมเจอเหตุการณ์อย่างนี้
พี่นงนุษย์ข้อคอสามบาทข้อมือสองบาท
พี่นงนุษย์จ๋าแล้วทำไมถึงมีของมีค่าเยอะเหลือเกิน

บอกว่าไอ้ที่เก็บไว้เงินสดต้องเก็บไว้ให้กับเจ้าของปั๊ม
แต่เนี่ยคนร้ายคงเป็นคนใกล้ตัวแหละ
มันรู้ไงมันรู้เวลาเลิกงานของฉันแล้วมันก็รู้ด้วยว่าใส่ทองหลายบาท
ทีนี้ตำรวจต้องไปไล่กล้องวงจรปิดนะตามจับตัวเนี่ย
โจรผัวเมียที่บอกว่าอ้วนเนี่ยนะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
แต่ย้ำเตือนนะคุณผู้ชมบางทีของมีค่าของเรา

อย่าใส่เก็บไว้ที่บ้านดีกว่า เอออืม นะ ครับ